ข่าวต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชมจริงต้องฟังทั้งสองด้านเพราะทั้งสองด้านยังให้ข้อมูลไม่ตรงกัน
แต่ข่าวที่ออกมาเนี่ยนะคะบอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยคือโอ้โหโหดมากดุมากเตะ เตะคือพระลูกวัดอะ
แล้วพระลูกวัดท่านอายุจะแปดสิบปีแล้วนะคะ
ทั้งเตะทั้งต่อยจนเนี่ยร่วงตกจากเก้าอี้คาผ้าเหลืองเลยอะ เห็นว่าเตะก้านคอเลยเหรอ
ใช่เตะขั้นก้านคอเลยค่ะแล้วปมเหตุเนี่ยคืออะไรรู้ไหม
เจ้าอาวาสบอกว่าพระลูกวัดเนี่ยไม่ยอมที่จะร่วมกิจของสงฆ์ไม่ยอมออกไปเดินบิณฑบาต
แต่ว่ายังไปรับกิจนิมนต์ของตัวเองทางด้านพระลูกวัดก็บอกว่าโอ้โห
คืออายุเยอะแล้ว แล้วชราภาพแล้วแต่ตอนที่ไปรับกิจนิมนต์เนี่ย ครับ
มีรถของชาวบ้านอะมารับอะทีนี้เดี๋ยวต้องฟังความทั้งสองข้างค่ะ
แต่เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังก่อนชาวบ้านที่หมู่สี่ที่ตำบลโนนขวาง
ที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำเนี่ยนะคะร้องเรียนมา
บอกว่ามีพระสูงวัยถูกเจ้าอาวาสวัดบ้านดงเย็นทำร้ายร่างกาย
จนทำให้พระลูกวัดเนี่ยอยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็อยากให้เจ้าคณะอำเภอเนี่ย
ลงโทษเจ้าอาวาสที่กระทำรุนแรงเกินกว่าเหตุ ทีนี้เราก็ไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลบ้านด่านนะคะ
พบพระที่ได้รับบาดเจ็บก็คือพระเรียนแช่มรำอายุเจ็ดสิบแปดปีค่ะ
ก็ยังมีอาการเคล็ดขัดยอกอยู่ตามร่างกายหลายแห่งเลยนะคะโดยพระเรียนเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตอนประมาณหกโมงเย็นตอนนั้นเนี่ยอาตมานั่งอยู่บนเก้าอี้หน้ากุฏิ
ก็มีเจ้าอาวาสคือพระสมานยานะสาโรอายุห้าสิบห้าปีก็เดินมามาต่อว่าพระเรียนหลายเรื่องเลย
เพราะว่าพระเรียนไม่ร่วมกิจของวัดไม่ออกบินทบาทเหมือนพระรูปอื่น
แต่ว่ากลับไปรับกิจนิมนต์ได้ทีนี้พระเรียนเนี่ยท่านก็บอกไปบอกว่า
ไม่มีแรงจะเดินไปบินทบาท ส่วนที่รับกิจนิมนต์ได้เนี่ย
เพราะว่าชาวบ้านเอารถมารับแค่นี้เท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม
ท่านเจ้าอาวาสชกเปรี้ยงเข้ามาที่หน้าก่อนแล้วก็เตะก้านคออีกรอบนึง
จนทำให้พระเรียนเนี่ยร่วงตกเก้าอี้เลยเดี๋ยวไปฟังเสียงพระเรียนนะคะ
ลงแห้งนะ โอ้คุณปาก็ล่วงล่วงเลย คือคือไม่ได้ทันได้ตั้งตัว ร่วงเลย ไม่

ที่ไหนครับ ก้านคอทีเดียว ที่ก้านคอ โอ้
มัดหลายมัด ต่อยด้วย ต่อยต่อยด้วย คือลุมชกต่อย
เลยชกต่อยเลยใช่ไหม หลวงตาได้เถียงอะไรไหม ก็ต่อย ไม่ได้เถียง ฮะ อยู่บนเก้าอี้ ล้มคาเก้าอี้เลย อยู่บนเก้าอี้เหรอ ล้มเลย สาเหตุที่เตะนี่คือหลวงตาไม่
ไม่ได้ออกไปบิณฑบาตด้วย ไม่ไปบิณฑบาตโยมก็ไม่บินด้วย ก็ปวด หลายเดือนแล้ว

โหเนี่ยค่ะซึ่งพระเรียนท่านก็บอกแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็อาการก็ยังปวดอยู่ตามร่างกาย
ทีนี้ไปคุยกับหลานของพระเรียนบ้างนะคะ
นางสาวจิรารัสแช่มรำบอกว่า
หลวงพ่อชราภาพมากแล้วไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงจะเดินไปบินทบาท
ท่านเจ้าอาวาสจริงท่านก็น่าจะเห็นใจนะ
ไม่ได้แล้วยังมาใช้กำลังทำร้ายอีก
ตอนที่รู้ข่าวนี้เนี่ยหลานทราบข่าว
ชาวบ้านในพื้นที่เขาทราบข่าวก็ไม่พอใจ

เราให้ฟังทางด้านพระเรียนที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องมาให้ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยได้บอกกันบ้างนะเพราะนักข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสก็คือพระสมานบอกแบบนี้ตัวท่านเนี่ย
เคยเป็นตำรวจนครบาลมาก่อน เออแล้วท่านก็ผ่านกฎระเบียบอะไรมาเนี่ยมากมาย
ทีนี้พอเห็นพระที่ไม่มีระเบียบเนี่ยก็ต้องมีการแก้ไข
และที่ผ่านมาเนี่ยเคยเตือนพระเรียนไปแล้วหลายครั้ง
แต่พระเรียนเมินเฉย ก็เลยวันนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเย็นวันจันทร์เนี่ยนะคะ
ใช้มือผลักออกไป อันนี้ท่านเจ้าอาวาสบอกนะ พระเรียนตกเก้าอี้
ซึ่งตัวท่านเจ้าอาวาสยืนยันว่าไม่ได้ต่อยไม่ได้เตะ
คือท่านเจ้าอาวาสพูดมาแบบนี้ดิฉันถอดคำพูดมาเลยนะ
บอกว่าแก่ขนาดนั้นคืออัตมาคงไม่ทำร้ายคนแก่
ทีนี้พอข้อมูลไม่ตรงกันเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะคุณผู้ชม
แต่ที่แน่พอเรื่องนี้มันเป็นข่าวเป็นคราวออกมาเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านดงเย็นเนี่ยไม่พอใจเพราะว่ามองว่าเป็นการทำรุนแรงที่เกินเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ
แต่ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะเชื่อคำบอกเล่าของพระเรียน
ที่บอกว่าโดนเตะก้านคอจนตกเก้าอี้
เราก็ไปเจอชาวบ้านคนหนึ่งชาวบ้านเขาบอกว่า
โอ้โหตอนนี้คนในพื้นที่ คือรับไม่ได้เลย
แล้วคนในพื้นที่ก็รู้ว่าพระเรียนท่านสุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงอยู่แล้ว
ชาวบ้านนำอาหารมาถวายถึงที่กุฏิ
แล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยชาวบ้านบอกนะ
อยากให้เจ้าอาวาสรูปนี้ออกไปจากวัดเพราะว่าชาวบ้านหมดศรัทธาแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านดงเย็นค่ะผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้บอกว่า
พอมันเกิดเหตุชาวบ้านก็ไม่พอใจ
เรียกร้องให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยดำเนินการที
ล่าสุดมันมีความคืบหน้าออกมาวันนี้นะคะ
ทางเจ้าคณะตำบลโนนขวางเนี่ยมีคำสั่งแล้ว
ให้พระสมานเจ้าอาวาสเนี่ยออกจากพื้นที่ไปก่อน
เพื่อความสบายใจของชาวบ้าน
แล้วเบื้องต้นเนี่ยพระสมานเจ้าอาวาสเนี่ย
รับคำสั่งของเจ้าคณะตำบลพร้อมจะออกไปจากวัดนะคะ
อันนี้คือเป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะ